ใครที่ติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีจะรู้เลยว่าข่าวตัวเงินตัวทอง

เพราะว่าอะไรเวลาตัวเงินตัวทองเข้าเนี่ยเพราะอะไร
มันจะมีโชคมีลาบหมาน

ถูกต้องดารงดาราตัวเงินตัวทองก็เข้าบ้านเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญเลขทะเบียนโอ้โหเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ใช่คุณผู้ชมบอกเลยเลขทะเบียนบ้านเหมือนกันฉลาดเข้าเหมือนกันนะตัวเงินตัวทองเนี่ย หลังแรกไปดูหลัง ทะเบียนบ้านเหรอ เออเข้ามา
แรกดีกว่าไปดูป้ายทะเบียนบ้านหลังแรกดีกว่า นางเอกสุดฮอตโบเมลดาคนนี้น่ะชื่อของเรื่องสิ่งมีชีวิตบุกบ้านอยู่บ่อยๆเหมือนกัน แล้วนี่
หลายวันก่อนคุณผู้ชม น้องโพสต์ ไอ จี Story Say hello เจ้านี่เลยจ้า ตัวเงินตัว
ทองไปเลยค่ะแม่ เยื้องย่างอยู่หน้าบ้านแบบนี้ ดิฉัน ขอfull turn สักสามรอบเออนะ คะสำหรับน้อง นางหน่วย นาฏนะ เออ

นะนั่นไงตาไว
ระหว่างที่อัดคลิปเนี่ยน้องเขาทักทายแฟนไป

บอกเอาไว้ในคลิปสำหรับแฟนนักเสี่ยงโชคเลยว่า
เห็นตัวเลขกันแล้วเนาะเห็นไหมจ๊ะ

ใช่ใช่ไหม เห็นใช่ไหม
จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านของน้องโบเมลดาอีกทีนึงเนาะ นางก็ยังยัง
ย่างย่างย่างหน่วยนาฏเหมือนกันนะ ก็เก้าห้า

ไปต่อดีกว่านะคะกับเรื่องตัวเลขเราหยุดไม่ได้จริง
ไปที่บ้านของหนุ่มคนนี้คุณอาร์ตพระสุทธิ์ค่ะ
เมื่อวานนี้มีน้องตัวเงินตัวทองเข้าไปเยี่ยมเยียน มันนางวิ่งแบบเร็วมาก
บ้านเขาปลูกต้นไม้เยอะไงคุณบรรยากาศก็เลยยั่วใจเหลือเกิน
อะขอน้องตัวเงินตัวทองเข้ามาเซฮายนิดหนึ่ง
หนุ่มอาร์ตโพสต์คลิปนี้ค่ะพร้อมตัวเลขบอกว่าน้องเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เดินไล่เข้าบ้านเลยตั้งแต่เก้าสี่เลขทะเบียนเก้าสี่บ้านเก้า
แล้วก็ออกทางบ้านเก้าหกเออเอาสิ
งงแล้วเนี่ย กำลังบวกเลขอยู่เลยเนี่ย อืม เป็นไง รู้มากด้วยคุณผู้ ชมไม่ใช่อะไรเราก็มึนเหมือนกันเลขมาเพียบ
แต่ว่าอย่างนี้ก็ดีนะเล่นดักไว้ทุกทางเลยไกลบ้านบ้านใครบ้านมันคุณผู้ชมค่ะ
ถูกใจเลขไหนก็เอาปากกามาวงรอไว้เลยแล้วกันนะจ๊ะเออคุณผู้ชม
ส่วนในคอมเมนต์เนี่ยก็ไปในทิศทางเดียวกันว่างวดนี้ต้องตามแล้ว
บอกเลยว่าต้องตามจริง
ลองไปเช็คดูแผงลอตเตอรี่ไม่รู้เลขนี้หมดไปแล้วหรือยังนะคุณผู้ชมนะ